ระดมกำลังกันในการค้นหา สิบสาม ชีวิต

โค้ชวัย ยี่สิบห้า ปีอีกหนึ่งคน
การทำงานในวันนี้เนี่ยถือว่าคืบหน้ามากนะฮะ
ฝนฟ้าก็เป็นใจการสูบน้ำก็ทำได้เยอะ

แง่หนึ่งก็คือการเตรียมพร้อม
ถ้าเราเจอทั้งสิบสามคนจริง
เราจะช่วยเขาแบบไหนนำตัวออกมายังไง
ไปโรงพยาบาลยังไงให้ปลอดภัยที่สุด
ท่านผู้ว่าก็ซ้อมแผนเสมือนจริงไปแล้ว
แก้ไขปัญหาอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่าง
วันนี้ก็เช่นกันนะครับเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมความพร้อม
ในการที่จะนำทั้งสิบสามคน

คือพอเขาได้ข่าวว่าข้างในเนี่ยโอ้โหสูบน้ำได้เยอะ

เพราะฉะนั้นเราไปติดตามความคืบหน้าล่าสุด
จากคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ

ในส่วนของภาพรวมการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ในวันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น

เนื่องจากว่าระดับน้ำในถ้ำลดลงมาก
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านนอก
เตรียมพร้อมสแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ

สอบถามค่ะวันนี้มีเจ้าหน้าที่

ตอนนี้เขามารับยาเยอะไหมคะ

ส่วนใหญ่ยาที่มารับไปนี่เป็น
พวกปวดน้ำกัดเท้าแล้วก็ผื่นขึ้น

แล้วเบื้องต้นจากการสอบถามอาการนี่
ผู้ป่วยมีความกังวลใจหรือว่าอะไรไหมคะ
ไม่นะคะส่วนมากจะเป็นเจ้าหน้าที่

ความรู้สึกเขาก็เต็มใจที่จะอยู่ต่อ
แต่ว่าคนที่ไม่ไหวจริงก็จะส่งตัวไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เราได้เตรียมยามาพร้อม
มีเป็นเบื้องต้นค่ะสำหรับหลายอาการ

ถ้าไม่ไหวจริงเราก็จะมีการส่งต่ออยู่แล้ว
อย่างเช่นอาการอะไรบ้างคะที่เตรียมยามาพร้อม
ก็จะมีโรคทั่วไปค่ะผื่นคัน
หรือเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารอย่างนี้ค่ะปวดท้องถ่ายเหลว

แล้วนี่ก็เป็นในส่วนของเต็นต์โรงพยาบาลสนามนะคะ

มีในส่วนของทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤต
ซึ่งที่เต็นต์นี้นะคะก็จะมีผู้ปกครองรวมไปถึงญาติครอบครัวผู้สูญหายทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ในเต็นต์นี้ก็จะมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองคลายความกังวลลง
เราจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ก็ยังคงเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ในการให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลญาติของผู้สูญหายทั้งสิบสามครอบครัว
อีกหนึ่งส่วนนะคะที่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามนั่นก็คือในเรื่องของ เจ้าหน้าที่ที่มีจิตอาสานะคะ
นำอาหารมาให้บริการประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อย่างเช่นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็จะมีประชาชนนะคะนักข่าวเจ้าหน้าที่มาต่อคิวเพื่อจะมารับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะพี่คะสวัสดีค่ะ

วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมากินรอบที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย เพิ่งจะ
รอบรอบแรกครับรอบแรกครับครับ
ดีไหมคะที่มีจิตอาสาทำอาหารมาให้บริการแบบนี้
ครับดีเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าที่แล้วก็จิตอาสาทุกท่านครับ
สอบถามในเรื่องของพี่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำตรงนี้พี่รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในร่วมภารกิจครั้งนี้ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนที่ถ้าได้มีส่วนร่วมก็คงจะดีใจเช่นกันครับ

ครับก็มื้อที่สอง พอดีพอดีมีเพื่อนชวนมาลองมาชิมดูครับครับว่าเป็นขึ้นชื่อครับขึ้นชื่อครับ
คุณผู้ชมก็จะเห็นบรรยากาศนะคะตอนนี้มีพี่ทหารได้มาต่อคิวรับประทานก๋วยเตี๋ยวกัน จำนวนมากนะคะ
บรรยากาศที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะคึกคักทีเดียว
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่านอกจากการปฏิบัติงานหน้าที่ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้านในถ้ำด้านนอกถ้ำในส่วนของจิตอาสาก็สิ่งไหนที่พอจะช่วยๆกันได้ก็นี่แหละค่ะ
น้ำใจคนไทยอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับจิตอาสากันนะคะ
นี่มาตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย

ก็เห็น จริงคือเอามาให้เจ้าหน้าที่ค่ะคนปฏิบัติงานนะคะค่ะตั้งใจเอามาให้เจ้าหน้าที่ค่ะ
อยู่แม่สายเลยค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านค่ะ

ดีใจค่ะเห็นเจ้าหน้าที่กินได้กินทุกคน

อันนี้คือวันละกี่ชาม
ละพันชามค่ะวันละพันพันกว่าพันห้าอย่างนี้ค่ะต่อวัน
จะกลับบ้านประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณเวลานี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศที่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจคนไทยนะคะที่แต่ละคนมาจากต่างที่แต่ว่าทุกคนก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน
นั่นก็คือผู้ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำให้ออกมาได้อย่างปลอดภัย และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าภายในเร็ววันนี้อาจจะคืนนี้ที่พวกเขาจะออกมาได้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุด
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณครับคุณอรพันธ์ครับก็ในมุมแห่งความกังวลความห่วงใย อืม
มีความชื่นใจให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นปฏิบัติการที่เป็นภารกิจสนับสนุนทีมงานที่เขาเข้าไปปฏิบัติหน้าที่